ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะตอนนี้นะคะก็ต้องจับตาว่าพรรคไหนจะจับมือกับพรรคไหน
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลนะคะให้ได้ที่นั่งเกินสองร้อยห้าสิบที่นั่งในสภา
ซึ่งทุกพักคือทุกคะแนนมันมีความหมายมากทุกที่นั่งมันมีความหมายจริงนะคะ
แล้วล่าสุดวันนี้ค่ะ สิบเอ็ด พักการเมืองนะคะ
ทั้งหัวหน้าพักทั้งตัวแทนพักเขาออกมาแถลงข่าวนะคะอันนี้เป็นพักที่ได้สอสอพักละหนึ่งที่นั่ง
สอบบัญชีรายชื่อนะคะก็แถลงว่าจะร่วมกันจับมือกับพักพลังประชารัฐในการจัดตั้งรัฐบาล
และมีพลเอกประยุจันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีให้เหตุผลว่าทำตามความต้องการของประชาชน
ส่วนพักเพื่อไทยพักอนาคตใหม่ให้ช่วยกันทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
สำหรับพรรคประชาธิปัตย์ก็ขอให้มาเข้าร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันอย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปนาน
ประเทศชาติจะได้เดินต่อได้ค่ะ เมื่อพวกเราแถลงเสร็จแล้วหมดหน้าที่
เป็นหน้าที่ของผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐที่จะไปเชิญชวนพรรคที่ มีโอกาสเข้าไปร่วมทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนในโอกาสต่อไป
เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำสองเรื่องนี้เราหมดแล้วแต่หน้าที่ที่สามของเราคือ
เรายังเป็นผู้แทนราษฎรอยู่ทั้ง สิบเอ็ด คน ต้องเข้าไปดูแลการทำงานของรัฐบาล
ถ้ารัฐบาลทำดีแน่นอนเราต้องสนับสนุน ในการเจรจาต่อรองขั้นต่อไปในส่วนของพรรคภูมิใจไทย
พรรคประชาธิปัตย์ผมขอร้องครับ อย่าต่อรองเยอะฮะ
มาร่วมมือกันทำงานนะฮะ มันเสียเวลานะครับ
เพราะว่าเลือกตั้งมาเกือบสองเดือนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหาคนที่มีคุณภาพนะครับ
มาคุยกันนะฮะหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันแล้วเดินไปข้างหน้า
แต่ฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นพรรคอนาคตใหม่ พรรคเพื่อไทยไม่ต้องเสียใจครับ
ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มความสามารถ
ทีนี้รอดูพักภูมิใจไทยค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักนะคะ ครับ
ก็หลังจากนำสอสอรับหนังสือรับรองจากทางกรกต.
ก็บอกว่าให้รอเรื่องความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็คือช่วงสองสัปดาห์นี้ก็สั่งให้สอสอของพักลงพื้นที่

แล้วก็จะนัดประชุมใหญ่ ยี่สิบ พฤษภาคม
เพื่อประกาศท่าทีของพักนะคะ
ยืนยันว่าจนถึงวันนี้พักภูมิใจไทย
ยังไม่ได้มีการพูดคุยเจรจากับพรรคพลังประชารัฐค่ะ พลังประชารัฐเขาถึงมั่นใจว่า ภูมิใจไทยจะไปอยู่กับเขาเขาถึงได้มีการประกาศนับคะแนนเลยอะไรที่ทำให้ให้ให้เขาดูมั่นใจมาก ใครพูดอะ คนมีอำนาจของพรรคนั้นพูดหรือเปล่า หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังไม่กล้าไปพูดเรื่องของพรรคอื่นเลย
ว่าข่าวนี้ เป็นข่าวที่ เป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างหรือเปล่า
ใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดเขาจะบอกเขาจะทำอะไรเนี่ย
มันต้องมีการเริ่มคุยกันก่อนซึ่งก็เป็นไปได้
ประชาธิปัตย์จะประชุมพักวันที่สิบห้า
ถามว่าวันนี้ทราบหรือยังว่าประชาธิปัตย์อยู่ฝั่งไหน
เราก็ยังไม่ทราบภูมิใจไทยก็ยังไม่ทราบ
ภูมิใจไทยก็ต้องประชุมสสของพรรคนะครับ

วันนี้ช่วงที่คุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ไปรับหนังสือรับรองที่กรกตนะฮะ
ก็เจอกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็เลยฝากร้านเลยฮะ
เอ่ยปากชวนให้มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
กับทางฝั่งของซีกของ พักเพื่อไทยอนาคตใหม่

โดยพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์บอกกับคุณอนุทินบอกว่า
มั่นใจว่าพักเพื่อไทยพร้อมยอมรับเงื่อนไข
ไม่ว่าจะเป็นนายอนุทินหรือว่านายอภิษฎจากประชาธิปัตย์

อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันก็แล้วกันนะพยายามด้วยนะไปทางนู้นเขาไม่ให้อะไร
กูหรอก มาทางนี้นี่

ชื่อเพื่อไทยเขาให้หมดแล้วนะ

จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักกับสอสอของพักนะครับ
ก็มาด้วยรถประจำทางปรับอากาศเลยนะฮะไปพร้อมกันเลยเนี่ยฮะ
นี่ทั้งนั่งทั้งยืนเนี่ยนะครับ นายธนทรกล่าวถึงแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาล
ขั้วที่สามเพื่อเสนอชื่อนายรัฐมนตรีจากพรรคประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยนะครับ
บอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดการเจรจาระหว่างพักการเมืองเพราะยังไม่ถึงเวลา
แต่อนาคตใหม่ขอยืนยันหลักการเดิมคือปิดสวิตช์สวนะฮะ
รวบรวมเสียงสอสอให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปเพื่อโหวตเลือกนายกกันเอง
แม้ว่าโหวตเลือกนายกกันเองที่มาจากสสแล้วนะครับโดยต้องไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ
แล้วอนาคตใหม่จะเป็นฝ่ายค้านก็พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
อนาคตใหม่เองก็ได้มีการพูดคุยกับพรรคต่างๆถึงเรื่องนี้อยู่นะครับ
แต่เราไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดในที่นี้นะครับยืนยันอีกครั้งว่าเรายินดีที่จะทำงานกับทุกพรรคที่ต้องการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.
ผมยินดีทำงานกับทุกพรรคที่ไม่ต้องการนะครับไม่ยอมรับเสียงของ สมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งนะครับ
ส่วนเรื่องประเด็นหัวข้อในการเจรจาพูดคุยนะครับขออนุญาตสงวนไว้ไม่สามารถเอ่อเล่าถึงรายละเอียดได้จริงๆนะครับ